อ๊คนะฮะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ชื่อดังที่เพชรชบูรณ์เนี่ยถูกคนร้ายดักยิงถล่มรถ
ค่ะ เมื่อคืนวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ยังจำได้ไหมฮะ โอ้โหข่าวดังเลย ตอนนั้นเป็นข่าวดัง
ของนักแสดงชื่อดังอย่างคุณอู๊ดเป็นต่อ โอ้โหตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ย ใช่ค่ะ
สงสัยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ผมไปเปิดโปรงผลประโยชน์ในการเมืองท้องถิ่นแน่
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ตำรวจเนี่ยไปจับสอทอโอ๊คคนที่ถูกยิงนี่แหละ
เพราะว่าไปจับมือปืนได้ก่อนแล้วมือปืนเนี่ยบอกว่า
ปืนที่ผมเอามายิงอะปืนสอทอโอ๊คสทโอ๊คบอกให้มายิงหน่อย
กะว่าจะสร้างเรื่องเพื่อที่จะได้ทำลายชื่อเสียงของคู่แข่งทางการเมือง โอ้โห

โอ๊คคือใครฮะนี่ครับแล้วพกอาวุธปืนอะไรมาด้วย
ไม่ได้พกครับ มีไหม ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอนะอะ
ไม่เจอแต่เราก็ต้องเคลียร์เพื่อค้นครับ เดี๋ยวพาเจ้าที่ตำรวจนะครับ
คดีพลิกเลยนะฮะกลายเป็นว่าจัดฉากยิงถล่มรถตัวเองนะครับ
คือวันนี้ตำรวจ ที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ย เขาเชิญสอทอโอ๊คนะฮะ
ที่เป็นสมาชิกสภาตำบลโคกสะอาดนะครับนายรณชัยใยสินนะครับ
ให้มาที่สพศรีเทพเจ้าของคดี
ทีแรกบอกว่าอาจจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
แต่พอมาถึงนี่แจ้งข้อหาเลยฮะคุมตัวเลยครับ
บอกว่านี่ฮะเป็นการให้การเท็จจัดฉากยิงถล่มตัวเอง
นี่ครับ โอ้โหทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นี่มารอเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยคุมตัวสทโอ๊ค
แล้วก็ให้พาไปค้นหาพวกอาวุธปืนเพิ่มนะครับ
หลังจากนำรถยนต์ฟอร์จูเนอร์คันที่ถูกยิงถล่ม
ในวันเกิดเหตุเนี่ย มาตรวจสอบนะฮะที่สพศรีเทพ
คดีนี้นะครับคนร้ายยิงถล่มรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำของสอทอโอ๊ค
ซึ่งเป็นน้องเมียของดารานักแสดงชื่อดังอู๊ดเป็นต่อ
นี่ฮะคืนวันนั้นนะฮะนี่ครับนี่เป็นภาพในคืนวันนั้นสิบธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุเกิดกลางป่าอ้อย ที่บ้านตาคลีพิรมอำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์
หลังจากเกิดเหตุในคืนวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
สทโอ๊คบอกมีสองคนเป็นผู้ชายมายืนโบกรถอยู่
นึกว่าจะขอติดรถไปด้วยหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรอยากจะขอความช่วยเหลือ ค่ะ
ปรากฏถูกยิงถล่ม ตำรวจไปจับได้ชื่อในแจ้วนะฮะนี่เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
แล้วในแจ้วเนี่ยเขาบอกว่าที่ผมยิงเนี่ยนะก็สอทอโอ๊คเนี่ยแหละเป็นคนสั่งให้ยิง
ปืนที่ใช้ยิงก็ปืนสอทอโอ๊ค เป็นการจัดฉากยิง ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลเพื่อจับกลุ่มแล้ววันนี้ก็บอกว่าขอเชิญตัวมาสอบปากคำมาขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่โรงพักหน่อยมาถึงก็เลยนี่ฮะควบคุมตัวเลย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าคดีนี้เป็นเหตุการณ์จัดฉากยิงเพื่อหวังสร้างกระแสทางการเมืองท้องถิ่น
เพราะพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นข่าวดังนะฮะแล้วมีสื่อนำเสนออะไรข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย
บ่ายโมงครึ่ง ก็

จากการสืบ
สวนสอบสวนจาก
การตรวจวิถีกระสุนจากพฤติการ
แห่งคดีที่เกิดขึ้น
เป็นคดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง

ขึ้นมา ทำให้เห็น ว่าคล้ายกับ
ว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นดินแดน

ป่าเถื่อน มีการทุจ
ริตมีอะไรต่างมีการลอก
ใช้อำนาจโดยมิชอบ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบูรณ์บอกว่าจากการ

ทำให้พบว่าสาเหตุในการจัดฉากยิงในครั้งนี้

เนื่องจากหวังสร้างกระแสทางการเมืองท้องถิ่น

ชาวบ้านเขารู้ข่าวว่าสอทอโอ๊คถูกดักยิงถล่ม

ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสาเหตุว่าน่าจะเกิดจากปม

การขัดผลประโยชน์ของผู้รับเหมาในพื้นที่
หรือว่าถูกเรื่องของ
กระแสขัดแย้งทางคู่แข่งทาง

แล้วก็ให้สัมภาษณ์อะไรต่างนานาไปออกรายการเยอะแยะไปหมด
ทำให้เกิดกระแสการติดตามคดี
และความสนใจในตัวสอทอโอ๊คเพิ่ม
มากขึ้นในฐานะนักการเมือง

ตำรวจบอกนะครับ ทีนี้ถ้าย้อนไป
ดูนะครับสิบธันวาคมที่ผ่านมาวันเกิดเหตุ
นะครับสทโอ๊คหรือว่านายร
ชัยใยสินอายุ

สภาตำบลโคกสะอาด ในพื้น
ที่ เมืองศรีเทพนะฮะวันนั้นขับรถยนต์

สีดำกลับมาจากไปร่วม
ประชุมที่สารากลางบ้านในหมู่บ้านตาคลีพิรม
แล้วตอนขับรถเนี่ยต้องขับผ่านป่าอ้อย
นะฮะซึ่งอีกแค่หนึ่งร้อยเมตร
ตรก็จะถึงถนนสายหลักอยู่แล้ว
สทโอ๊คบอกว่ามี
ผู้ชายสองคนมายืนอยู่นะ
มาโบกรถ จากนั้นก็เลยชะลอรถ
นะฮะ
ไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะฮะทีนี้
พอชะลอรถแล้วเนี่ยคนร้ายที่ยืนอยู่
ทางขวามือทำทีเบี่ยงเบนความส
นใจ ส่วนคนร้ายที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็
ยิงใส่รถของสอทอโอ๊คแบบไม่ยั้ง

มาเนี่ยยิงต่อสู้กับคนร้ายจน
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็วิ่ง
เข้าไปในป่าอ้อย แล้วก็เลยรอด
ชีวิตมาได้ตอนนั้นสทโอ๊ค
ครับสมาชิกสภา

บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคิด
ว่ามาจากเรื่องการเมืองท้องถิ่นแต่ไม่รู้
ว่าคนที่หวังเอาชีวิตเขาเนี่ยเป็น
ใครแล้วก็

เป็นโครงการสร้างถนนที่

กับผู้รับเหมา ก็เลยเกิดการกระทบ
กระทั่งกันเกิดขึ้น อย่างเคสล่าสุด
เนี่ย ไปทะเลาะกับผู้รับเหมาเพราะว่าไป

ค่ากว่าสามแสนบาทก็เลยเชื่อว่า

มาจากเรื่องนี้

ทำให้สัมภาษณ์อะไรต่างนานไปออกรายการเยอะแยะไปหมด

ไม่ได้มาตรฐาน วันนี้
ตำรวจนำตัวสทโอ๊คมาพบพนัก

ตรวจสอบผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยไล่ไป

พอสอบปากคำเค้นสอบปากคำ
ทำให้พบว่าเขาเคยไป

สทโอ๊คอยู่นะฮะ
อ่า พอไปนั่งกินข้าวกันแล้วเนี่ย

ว่ามีการพกปืนอยู่
ครับชุดสืบสวนก็เลยไป
ดักจับกลุ่มตัว นะ ค่ะ

ที่เจอปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ

เหตุเนี่ยคือของสอทอโอ๊คแล้วพอ

นี้ก็เป็นปืนของสทโอ๊คเหมือน

ภาพว่าสทโอ๊คให้จัดฉากยิง

พรบออาวุธปืนด้วยซึ่งเป็นคดี

สามปีขึ้นไป เดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มเติมว่ามีใครร่วมขบวนการด้วยอีกหรือไม่นะฮะ
เพราะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยสทโอ๊คบอกว่ามีคนยืนอยู่สองคน
เลยไม่รู้ว่ามีสองคนหรือว่าจะมีแค่คนเดียวคือลูกน้องของสทโอ๊ค
ค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ